ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

อยากรู้ว่าท่านมาช่วยยังไงให้เรารวย
ค่ะก็เหตุการณ์ที่แบบว่าเห็นชัดเจนเลยนะคะ
พี่หนุ่มมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ท่านบอกว่าเนี่ยอยากให้สร้างพระให้ริมโขง

หน้าเข้าโบสถ์ไม่ได้ไหว้ไม่ได้

กิ่งก็เลยบอกว่าไม่มีตังค์หรอกที่จะสร้าง
เพราะพระองค์หนึ่งก็แบบแพงนะคะ

ขอพิสูจน์ถ้าเกิดว่าอยากให้สร้างจริง

ถ้าภายในสามเดือนเนี่ยกิ่งสามารถซื้อรถเบนซ์เงินสดได้

พอ ใช่วันเดียวนะ ท้าเลย

พอดีกิ่งทำแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์พวกเครื่องสำอางพวกสบู่

สักพักหนึ่งอีกสายนึงมาอีกพี่จะเอาหมื่นก้อน
แล้วเชื่อไหมว่าภายในหนึ่งเดือนอะ

สามารถซื้อรถเบนซ์เงินสดได้อะ
ก็เลยแบบว่าจำเป็นต้องทำให้ท่าน

ใช่เป็นริมแม่น้ำพอท่านมาขอท่านบอกว่า
อยากให้บริวารของท่านแล้วก็เหล่าพญานาคเนี่ย

ไม่ต้องเข้าไปในโบสถ์เข้าโบสถ์ไม่ได้

ไม่ทราบอะแต่ ท่านบอกว่า เพื่อว่า ไม่รู้เหมือนกันอะ

เอ่ยยกด้วยนะให้เหล่าพญานาค

เกิดสื่อสัมผัสถูกไหมครับ

คือจริงแล้วหลังจากที่กิ่งมีสื่อสัมผัสเนี่ย
กิ่งอธิษฐานบอกพญานาคก่อนเลยบอกว่า
ถ้าให้กิ่งมีสื่อสัมผัสพิเศษเนี่ยถ้าจะให้กิ่งช่วยเหลือ

กิ่งขอให้ช่วยปลดทุกข์เรื่องความรวย
เรื่องเงินเรื่องทองแต่เรื่องรักษาโรค

แต่ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่า
เพื่อนของกิ่งอะค่ะเขาโทรมาบอกว่าเนี่ย

คือตอนนี้เพื่อนพี่กำลังจะตาย
ถามหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็บอกวิธี

บอกบอกคนที่มาขอ
ก็ว่าไปทำแบบนี้นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้
มีค่ะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องแบบที่ที่กิ่งจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่ามันน่ากลัวมาก
ก็คือหลังจากนั้นคือก็ได้ไปดูดวงที่รัสเซียให้คนไทยที่รัสเซีย
แล้วทีนี้เนี่ย ก็ไปไปนอนกับพี่คนไทยที่นั่นตกกลางคืนนะคะ
ก็เหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่งมาเหมือนจะข่มขืนเรา
แต่คือด้วยความเหมือนเราไม่ได้หลับนะแต่เรารู้ว่าไม่ใช่คน
แล้วพยายามจะข่มขืนแล้วเขาก็จะพูดบูดูบูดูอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือคือตกใจมากจนจะเข้าหาตัวเราได้จน
จนจะข่มขืนได้แล้วก็แบบกิ่งก็แบบพยายามตั้งสติเฮ้ยช่วยกิ่งหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ตั้งสติลุกขึ้นมาก็แบบ ไม่ได้ละนอนไม่ได้
จนเช้ามาก็เล่าให้พี่ก็ฟังพี่หนูไม่ได้ลามกนะแต่หนูจะถูกข่มขืน
เขาก็บอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติผู้หญิงไทยที่นี่โดนทุกคน
หมายถึงมานอนเนี่ยนะ ใช่มีโดนผีข่มขืน
กิ่งก็บอกเอาทำไมเป็นอย่างนั้นพี่เขาบอกว่าคุณใส่มนต์ดำอะไรทางนั้นอะเยอะอะไร
ไปดูดวงให้พี่เขาก็ปรากฏว่ามีพี่คนนึงพอกิ่งไปก็มีแบบ เงาดำตามหลังมาแล้ว
กิ่งก็โหตายแล้วน่ากลัวซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไป
พอพี่เขานั่งปุ๊บกิ่งก็ถามพี่เขาว่า พี่ พี่พอรู้ไหมว่ามีอะไรตามพี่
เขาบอกว่าอ๋อพี่รู้ กิ่งก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่รู้
เขาก็บอกว่าก็เมื่อสักสี่ห้าวันที่แล้วพี่ฝันเห็นนกเขาอะมาเกาะหน้าต่างแล้วขออยู่กับพี่
แล้วพี่ก็พี่ก็ชอบเลี้ยงสัตว์พี่ก็บอกว่าเอาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยให้เขามาอยู่ตั้งแต่นั้นมาพี่ก็ไม่ฝันเห็นนกเขาตัวนี้อีกเลย
กิ่งก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ต้องไปอธิษฐานขอให้เขาไปได้แล้วนะ

น่าจะเป็นนกเขาแมวเพราะเขาบอกนกเขา ค่ะแต่ในร่างกายที่กิ่งเห็นคือมันหมดแล้วเหมือนเขาโดนกินในร่างกายอะค่ะ อืม อุ้ย
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องไปอธิษฐานให้เขาไปได้แล้วนะไม่งั้นพี่ไม่รอดนะ
สรุปแล้วนกเขาตัวนั้นคืออะไร
กิ่งคิดว่าเพราะว่าพี่เขาพูดคำเดียวกันคือพูดพูดว่า นกเขาเนี่ยเขาเรียกว่าวูดูวูดู
แต่ตอนนี้กิ่งก็ยังไม่รู้นะว่าวูดูคืออะไรแต่มันเป็นคำเดียวกับที่ไอ้ที่จะมาข่มขืน

สามารถที่จะเปิดตาที่สามได้
แล้วก็เห็นร่างแฝงของคนเนี่ยหรือมนุษย์เนี่ย

จริงแล้วเห็นอย่างนี้กลัวผีนะคะยิ่งเห็นเรายิ่งเห็นเรายิ่งกลัว

คือจริงไม่ใช่คาถาเปิดตาที่สามแล้วค่ะพี่หนุ่ม
แต่ด้วยความที่เราชอบนั่งสมาธิเราก็จะพยายามหาคาถาอะไรที่เราท่อง
แล้วเราแบบเพลินไปเรื่อยนั่งสมาธิได้นานอะไรอย่างเงี้ย
เราก็พุทธโธก็ไม่นิ่งอะไรก็ไม่นิ่ง
จนไปเจอคาถาหนึ่งเกสาโลมานะคะทันตาตะโจนะคะ
ก็ท่องไปเลยเอ้ยคาถานี้ชอบจังเลย
มันรู้สึกว่าท่องกลับไปกลับมาแล้วสนุกดีแล้วก็เพลินเข้าสมาธิได้
แต่หลังจากนั้นมาคือพอเราท่องคาถานี้ทีไรปุ๊บ
เราเห็นคนเดินมาค่ะเราจะเห็นภาพซ้อนทันทีเป็น
บางทีก็เป็นสัตว์บางทีก็เป็นคนซ้อนมาอะไรมาอย่างนี้
ก็เลยแบบแต่คือด้วยความที่เราช่วยอะไรเขาไม่ได้
เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเห็นภาพซ้อนมันคืออะไร
จริงแล้วเขาบอกที่คุณหยุดดูเนี่ย
เพราะว่าไม่อยากจะเห็นอะไรมากขึ้น
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนที่กิมบอกคือเห็นแล้วเราก็บางที

คือกิ่งไม่สามารถแก้ของให้คนได้นะ

ใครโดนผีเข้าแล้วกิ่งแก้ได้ไม่ใช่
เหมือนที่บอกกิ่งอธิษฐานมาเรื่อง ให้รวย
แล้วก็ถ้าจะช่วยคนก็ช่วยเรื่องปลดทุกเรื่องความรวยเรื่องเงิน
อย่างนี้แต่เขาบอกคุณจะตัดสินใจดูเนี่ย

ใช่ค่ะกิ่งดูแค่ปีละครั้งนอกนั้นคือดูให้ตัวเอง
แต่ทีนี้เนี่ยเห็นบอกคุณมีความผูกพันกับพญานาคมาก ค่ะ
ถูกไหมฮะถึงขนาดว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย

อย่างเช่นเป็นรูปแกะพญานาคผู้หญิง ที่ไหน
ขอชมหน่อยได้ไหม นี่นะฮะ พี่มดดำ
อย่างชิ้นนี้เนี่ยก็มา เรียกมาสื่อกัน

ก็ไปที่พม่าแล้วเหมือนกับแบบเป็นอาการในจิตบอกว่า

ว่าต้องไปแบบนี้ไปตรงนี้ตรงนี้นะคะ
ไปก็ไปหยุดอยู่ที่ร้านขายของเก่า

ขอกลับไปด้วยให้เรากลับไปด้วยได้ไหม

แล้วหลังจากที่มาอยู่บ้านก็ใครไปบ้านกิ่ง
ก็จะแบบว่าฝันเห็นผู้หญิงแบบทรงเครื่องเนี่ย
เดินหน่วยนาฏอยู่ในบ้านตลอด

วันนี้คุณก็ไม่รู้คุณก็ยังไม่รู้ว่าแก้วนี้มาจากไหน

แต่เพียงแต่ว่าคือเวลาที่กิ่งอธิษฐาน

คือขอก็กิ่งก็บอกว่าขอพญานาคที่อยู่กับกิ่ง

คุณกำลังจะบอกว่าจากเมื่อก่อนอดมื้อกินมื้อ

กิ่งว่าส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่ง

ก็ต้องมีสิ่งที่คอยอุปถัมภ์เรา

แน่นอนทุกครั้งที่คุณได้เงินมา

ต้องสร้างโบสถ์ต้องทำบุญที่มันใหญ่
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์อยู่ค่ะพี่มดดำ

ถวายท่านน่ะคืออะไรพอนึกออกไหมฮะ

สร้างพระที่ประดิษฐานอยู่ที่ริมโขง

แล้วบอกว่าสำเร็จด้วยนะคะขอพรมีถูก

เริ่มมีคนเข้ามาทำบุญทีนี้ก็
เริ่มมาสื่อว่าสร้างโบสถ์สิ

ใช้เงินหลายล้านเป็นสิบล้านนะคะ
ค่อยสร้างไปก็ไม่ใช่เงินกิ่งคนเดียวนะคะ
ณวันนี้เขาบอกแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
เวลาที่จะไปบนพระที่คุณสร้างค่ะ

เวลาจะแก้บนจะต้องเอาฟักทองแกงบวช

ข้าวเหนียวแก้วไปถวาย พระสงฆ์ ค่ะ

คือท่านสื่อมาบอกนะคะว่า
ถ้าจะบนหรือว่าจะขอพรเราเนี่ย

อ้าวแล้วท่านเป็นเทพท่านไม่ได้อิ่มทิพย์เหรอ
ทำไมทำไมถึงยังต้องต้องการของพวกนี้อยู่เหรอ

เราอะไม่ได้ต้องการแต่บริวารเราอะ
เขาต้องการเพราะชั้นที่ต่ำกว่านี้

เวลาที่จะให้เขาช่วยเหลือเรา
ด้านใดด้านหนึ่งก็ต้องมีของให้เขาแลกเปลี่ยน
นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่าพญานาคนั่นแหละ
อย่างที่บอกว่าเวลาที่เราเอาของไปถวายพญานาค
ตัวพญานาคที่เป็นชั้นสูงเนี่ย

ไม่ได้เอาไปจุดธูปแบบวางจุดธูปนะคะ อืม

เห็นบอกว่าต้องใช้เงินจำนวนมาก

ถูกไหมทีนี้คุณมีไอเดียหรือคุณไปเก็ตไอเดีย
เพราะคุณบอกเลยว่าคุณทำคนเดียวไม่ไหวหรอก

ก็มานั่งคิดแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงว่า
เราอยากสร้างโบสถ์แล้วโบสถ์ต้องใช้เงินเยอะ
ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาเพราะว่าด้วยความที่กิ่งเป็นคนที่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมคือ ขายกระเป๋าแบรนด์เนมมาก่อนนะคะก็เลยอะงั้นเราเอากระเป๋านี่แหละเราทำกระเป๋าแล้วก็ให้กระเป๋าเนี่ยเป็นเครื่องรางเออเออ

ให้เป็นกระเป๋าที่เป็นเครื่องรางที่แบบให้แบบ
คนใช้แล้วได้ผลแล้วก็จะได้มีเงิน
มาช่วยเราสร้างโบสถ์อะไรอย่างนี้ค่ะค่ะก็

เพื่อที่จะทำขายได้ปุ๊บจะเอาเงินไปทำบุญ

ลงไปที่เอ๊ะคนใช้แล้วจะดีขึ้นเนี่ย
เราจะต้องทำแบบไหนเครื่องรางยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ ขอดูหน่อย

คุณกิ่งค่ะจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของกิ่งเดิมทีอยู่แล้ว อะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นสีประจำ วันเกิด อ๋อ เค เคคือคุณกิ่ง เนี่ยนะก็เลยทำกระเป๋าแบบนี้ขึ้นมา ทำไมมีหลายสีจัง
ดวงตานี้ก็มีความหมายนะคะพี่หนุ่ม
จริงแล้วสัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นความเชื่อมา

เป็นสัญลักษณ์ที่อยู่บน ในดวงตาอาหยิบให้ผมดู

กับแบงค์แบงค์แบงค์ยูเอสดอลลาร์

คือด้วยความที่สิ่งที่เหมือนกัน

กระเป๋าของกิ่งไม่เหมือนใครค่ะพี่หนุ่ม

กระเป๋ากิ่งคิดเองก็จริงแต่ว่าทีนี้เนี่ยลึกๆลงไปกิ่งก็ต้องสื่ออธิษ

จะชอบของหอม ชอบกลิ่นหอมอืมอืม

เพื่อให้เป็นพลังบวกก็เลยกระเป๋ากิ่ง

มันมีกลิ่นได้ยังไงคุณไปใส่อะไร
จริงแล้วก็เหมือนที่บอกนะคะ
เราก็ต้องมานั่งคิดเนาะกรรมวิธีต่างๆนะคะ
เท่าที่ทราบมาก็อย่างกลิ่นของน้ำมันกิจสนา

ใช้วิธีการอบให้เพื่อให้กลิ่นนี้อยู่แบบ
นานเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยคิดว่า
นี่แหละจะเอาเงินจากการขายกระเป๋านี่แหละ

ตอนนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพี่มดดำ
อย่าบอกว่าเงินสร้างโบสถ์ก็มาจาก กระเป๋าเนี่ยนะ ร่วมบุญได้ นะ
มาจากกระเป๋าส่วนหนึ่งและคนที่ใช้กระเป๋าแล้วเขาได้ผลแล้วเขาก็เอาเงินมาทำบุญด้วยส่วนหนึ่ง
เรียนเชิญนะพี่หนุ่มพี่มดดำเพราะว่าวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาจะเป็นกฐิน
แล้วก็กิ่งถวายเงินที่เป็นส่วนตัวหนึ่งล้านบาทในการ สร้างโบสถ์ อ่าฮะ

จริงแล้วกว่าจะเสร็จก็น่าจะอีกสักสี่ห้าล้านนะคะ

แล้วกระเป๋าพวกนี้ล่ะคือถ้าทำบุญนี่ใบเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มันจะมีทั้งหนังแท้และหนังเทียมค่ะมีสองราคาค่ะ
พี่หนุ่มหนังแท้ก็จะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็หนังเทียมก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า
หักค่าใช้จ่าย กิ่งก็เอาไปสร้างโบสถ์เหมือนที่บอก อ๋อ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยผมอยากรู้เรื่องตาสัญลักษณ์นี้ทำไม ถึงต้องเป็นตาที่มันเหมือนอยู่ในแบงก์ของ ดอลลาร์ของ อเมริกาค่ะ เพราะว่า เพราะว่า
เพราะว่าสิ่งที่เหมือนกันมักจะดึงดูดกัน
แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อมีสัญลักษณ์นี้นะคะอยู่ในกระเป๋าสตางค์เพราะฉะนั้นแน่นอนก็ย่อมดึงดูดเงินทั่วโลกได้เพราะว่ามันเป็นแบงก์สากลนะคะ

ค่ะซึ่งซึ่งอันนี้จะมีอยู่ในแบงค์ one dollar

อ๋อ เออเออเออ ค่ะเป็นพลัง ดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันก็จะดึงดูดกัน

ใช่ผ่านการปลุกเสกแล้วด้วยนะพี่หนุ่ม
ตรงไหนมีน้ำส่วนมากมีพญานาคค่ะพี่มดดำ
แต่ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นพลังที่แบบว่าพอเราเราไปแล้วเราสัมผัสได้ว่า
ตรงนั้นเป็นพลังแบบพลังที่แรงแล้วก็เป็นแหล่งพญานาคอะ

ใช่ค่ะเป็นพลังแล้วแต่เราจะชอบด้านไหนด้วย

อย่างผมเกิดวันศุกร์เนี่ยต้องใช้สีฟ้าไหมหรือจะไม่จำ
วันศุกร์จริงแล้วต้องดูอาชีพด้วยพี่หนุ่มอย่าง
พี่หนุ่มเป็นพิธีกรนักแสดงก็น่าจะต้องใช้สีเทา

แต่ว่าถ้าผู้หญิงก็จะเป็นสีเหลืองสีส้ม
มีให้ผมสักใบไหม มีค่ะวันนี้เตรียมไว้
แล้วเนี่ยค่ะอันอันนี้จริงแล้วที่เอามาโชว์นะคะแต่อันนี้อันนี้เป็นของพี่หนุ่มแล้วนะคะ
อันไหนฮะ สีเทานี่เหรอ นี่ค่ะ ใช่สีเทากับสีดำมีให้เลือกได้แต่ว่าได้ใบเดียวนะคะ
มดดำ เหมาะไหม นี่ นี่ ไว้ก่อน อะขอฉันขอสีดำฉันจะไม่ให้ผู้ชาย
เขาเตรียมสีอื่นไว้ให้ สีดำใช้ได้สีดำใช้ได้
คือต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณกิ่งเองนะครับ ค่ะ
ถ้าจะมานั่งขอเทพขอเทวดาโดยไม่ทำงานหรือว่าไม่มีความขยันมีความอดทนไม่มีความอดออมนะครับ
ผมบอกเลยว่าความรวยเนี่ยไม่มาหาแน่นอน แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณขยันเป็นคนดีนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังไงก็คุ้มครองคุณอยู่แล้วนะครับ
อย่างคุณกิ่งเนี่ยนะฮะทำบุญสร้างโบสถ์ที่ไหนอย่างไรนะบอกคุณผู้ชมสักหน่อยนะ เผื่อว่าเรื่องเรื่องบุญนี่จะได้บอกต่อกันด้วย ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาก็จะมีพิธีกฐิน จะมีพิธีตอนเช้าก็จะเป็นพิธีทอดกฐิน
แล้วตอนเย็นก็จะเราจะพาลอยกระทงริมโขงนะคะมีพิธีลอยกระทงริมโขงด้วย

ยี่สิบสองพฤศจิกาค่ะที่จังหวัดบึงกาฬวัดป่าเมืองเหือง
เอาละนะครับถ้ามีโอกาสเราคงได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณกิ่งอีก
ทั้งหมดวันนี้คุณเชื่อว่าพญานาคเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ

จนถึงทุกวันนี้ให้คุณมาอยู่กรุงเทพคอนโด แพงๆก็ไม่เอา ไม่ เอา
ไม่เอาค่ะขออยู่ที่นั่นดีกว่า

วันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของเขาที่พี่หนุ่มบอก
วันนี้ขอบคุณคุณกิ่งมากนะฮะ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณค่ะ

เรียกได้ว่ามูขั้นเทพมามูรับปีใหม่

โอ้โหชุดใหญ่เลยล่ะคุณเอ้ย
มูรับปีใหม่ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
มูให้ปังดังทั่วไทย
ไปที่วัดอรุณราชวราราม
ราชวรมหาวิหารกันครับ

ทรง มาใช้เป็นจุดสถาปนา

ข้ามเรือที่ท่าเตียนไป

นะครับขอให้ทุกโศกโรคภัยหมดไปบารมีของ
ผู้ ที่ได้เคยใช้พระแท่นนี้จงประสิทธิ์ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่หมดทุกข์หมดโศก
คุณของคุณไสยคุณคนจงหมดไปเถิน